ช่วงนี้มาดูภาพของความสดใสกับการต้อนรับสมาชิกใหม่

ช้างไงคะพังสปายนะคะ

เขาตกลูกช้างเป็นเพศเมียนะคะ
ซึ่งทางสวนนงนุษย์ก็ได้รับขวัญด้วยค่ะ

ครับ

พังสปายนะคะเป็นแม่ช้างสาวอายุสิบหกปีค่ะ
หลังจากที่ มีแฟนชื่อพ่อพันธุ์ชื่อพลายนิ้งหน่อง
อายุ ยี่สิบสอง ปีภายในสวนนงนุษย์เขาเป็นแฟนกันนะ

แม่ช้างก็ได้ตกลูกช้างเป็นเพศเมียค่ะ

แม่ช้างเฝ้าดูแลอย่างธนุถนอม
ทุกคนก็ช่วยเอาใจเอาใจช่วยนะคะ
แล้วก็ช่วยดูแลเจ้า ช้างน้อยตัวนี้นะคะ
สำหรับสมาชิกใหม่สร้างความประทับใจให้
กับคนที่ไปเฝ้ารอดูการตกลูกครั้งนี้ด้วย

ตกออกมาก็เช็ดเลยนะคะ

เข้ากระทำการตรวจสุขภาพแม่ช้างแล้วก็ลูกช้างแล้วนะคะ
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการของสวนนงนุษย์
เขาบอกว่าสำหรับแม่ช้างเชือกนี้

สำหรับพังสปายนะคะมีความเฉลียวฉลาด
เป็นช้างอารมณ์ดีขี้เล่นมีความสามารถหลายด้าน
การตกลูกเชือกนี้จะเป็นการเพิ่มสมาชิกช้างใหม่
ให้กับสวนนงนุษย์พัทยาลำดับที่ หกสิบห้า แล้วนะคะ อ๋อครับ

แล้วก็ให้ควานช้างดูแลอย่างใกล้ชิด
ต่อจากนี้ไปอีกประมาณสี่สิบห้าวัน
ควานช้างจะนำแม่แล้วก็ลูกช้าง
เข้าไปอยู่ในปางช้างตามปกติเลยค่ะ
เพื่อที่จะเข้ารับการฝึกฝนให้เป็นช้างแสนรู้ต่อไป
แล้วก็จะเป็นนักแสดงสำคัญของสวนนกนุษย์เลยนะคะ
ทำการแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสามารถต่อไป ด้วยค่ะดูไว้ดูไว้
คุณแม่ชื่อสปายคุณพ่อชื่อนิ้งหน่อง
ลูกชื่ออะไรดีตั้งยากนะเนี่ย อะไรคุณ